เหมือนเรื่องของความเชื่อที่เขาว่ากันว่าถ้าต่อไปทำรังที่ไหนที่นั่นนะจะมีโชคมีลาบกันด้วย
แต่ว่าต่อที่ไปทำรังที่นี่คุณผู้ชม ไปทำรังบนศาลพระภูมิอะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ครับ
ไปกันที่บ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่เจ็ดทับสี่บ้านถ้ำเสือตะบนอ่าวลึกจังหวัดกระบีจ้า
พาไปบ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้เขามีสารพระภูมิที่ไม่ธรรมดา
เพราะณเวลานี้พระภูมิอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ต่อมาทำรังคร่อมสารพระภูมิแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูสิ

นี่ไงมองด้านหลังแทบจะไม่เห็น
พอมาดูด้านหน้าอ้าวสารพระภูมิอยู่นี่นี่เอง
ที่เห็นอลังการขนาดนี้เพราะว่า
รังต่อนี้นะคะสูงกว่าหนึ่งเมตร
กว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตรคุณลองกะขนาดดูสิใหญ่นะ

ใครเห็นเป็นต้องอึ้งตะลึงงึงงันเลยอะ

แม้แต่เจ้าของบ้านเองยังบอกว่าโอ้โห
ใหญ่ทั้งสูงขนาดนี้จะไม่ให้อึ้งกิมกี่ได้ยังไง

เจ้าของบ้านผู้โชคดีนี้ก็คือคุณพี่ทิพย์สุดาทองเกลี้ยงนะคะ
คุณพี่บอกว่าต่อหัวเสือนี่นะคะ
มันมาทำรังอยู่เมื่อประมาณแปดเดือนก่อน
แต่พอผ่านไปวันเวลานานไปเรื่อย
รังก็เริ่มใหญ่ขึ้นจนตอนนี้มันสูงกว่าเมตรหนึ่งแล้ว

กล้าไปแตะต้องไม่กล้าไปทำร้ายแล้วแหละเพราะมีคนเท่าคนแก่เขาบอกว่า
จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขออยู่ด้วยอย่าไปไล่อย่าไปทำร้าย
บวกกับต่อหัวเสือที่มาทำรังที่เนี่ยมันก็ไม่เคยมาทำร้ายพี่และคนในบ้าน
ก็เลยคิดว่าอะงั้นก็ปล่อยเลยตามเลยไปแบบนี้ละกัน
แต่ชาวบ้านเขาก็ร่ำลือกันนะว่าโอ้โห รังต่อหัวเสือจะมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของบ้านนะ
หรือเปล่า ก็เขาเชื่อแบบนั้นก็เลยพากันมากราบไหว้ขอพรไม่ขาดสาย
โดยส่วนตัวของคุณพี่ทิพย์สุดาแกก็คิดว่าก็อาจจะจริงตามคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่ก็ได้นะ
เพราะพักหลังเนี่ยแกก็มีฝันอยู่บ้างนะแบบฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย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
ต่อมาเนี่ยโอ้โห ก็หนีเจ๊ก็จะเหลือทำไม เออแต่พี่เขาบอกว่าฝันฝันดี จะอยู่ได้ยังไง
ตรงที่ว่าฝันว่าตรงจุดนี้นะมีเลขรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เออเออเอาสิเอาสิฝันแบบนั้นเลยเหรอ?
ใช่แต่พี่เขาไม่ได้ซื้อเขาก็เลยพูดว่าอ่าเป็นไปได้นะว่าต่อนี้มาให้โชคให้ลาบ
ต่อไปต่อไป ต่อไปก็คือว่าพี่เขาเชื่อนะว่าหลังจากเนี้ยก็จะมีโชคมีลาภมาเรื่อยๆ
เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ต่อหัวเสือทำรังพี่เขาก็โชคดีมาโดยตลอดเลย เออ
แล้วก็หลังจากนี้เจ้าของบ้านจะให้ผู้เท่าผู้แก่ที่มีความรู้ด้านศัยศาสตร์มาทำพิธีรับ
ให้อยู่ร่วมไปด้วยเลยก็มีการเตรียมเครื่องเส้นไหว้บูชาต่อไปนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะของต่อหัวเสือจะเป็นเหมือนยอดเจดีแหลม
ชาวบ้านเขาก็เลยตีความไปว่าเออมันน่าจะเป็นเรื่องมงคลเป็นสิ่งที่ดี
ก็เลยอยากจะให้เก็บเอาไว้แล้วก็มากราบไหว้บูชาเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านเขาไปอีกอย่างหนึ่ง
ไปอีกนิดได้ไหมฮะ ต่อไปต่อไม่ไปต่ออยู่นี่
ขอสะสมรวบรวมความฝันก่อน
ฮะ ตื่นพอดี

ผมย้ำตรงนี้ดีกว่าว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นห่วงอยู่อย่างเดียวต่ออยู่อย่างนี้เจ้าที่จะอยู่ยังไง
ใช่ไหม เจ้าที่ก็อยู่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่

กันได้เอาล่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะคะ